จะบอกว่าน่าภูมิใจแต่ก่อนที่จะเล่าเนี่ยถามคุณผู้ชมก่อน
เคยเห็นนกกลงหัวจุกไหม เคยเห็นไหมมันร้องยังไง มันร้องยังไง

แต่ตัวที่จะให้ดูต่อไปนี้คุณไม่เคยเห็นอย่างแน่นอน
นี่คือตัวเดียวในโลกและครั้งแรกในประเทศไทย
ที่สามารถผสมพันธุ์นกกลงหัวจุก

มันชื่อภาษาไทยเนี่ยคือเจ้าเมษา
เขาไม่ได้ต่างกันเลย แปลออกมาแล้ว
แต่เจ้าของบอกว่ามันชื่อเจ้าเมษา

หรือยังไงไม่รู้แหละแต่ว่ามันชื่อเจ้าเมษาอายุแปดเดือนค่ะ
นกกลงหัวจุกหรือนกประหลอดหัวขนเผือกตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของฟาร์มเนี่ยบอกว่าเป็นนกเผือกตัวแรกในจังหวัดนครศรีธรรมราช
และอาจจะเป็นตัวเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
คุณสุภกิจมากช่วยเจ้าของฟาร์มอยู่ที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พี่แกเล่าบอกว่าเจ้าเมษานี้เป็นลูกพันธุ์ผสม
ของนกกรงหัวจุกสามสายพันธุ์คือ

นกกรงหัวจุกดอกแตง

นอกจากจะมีสีขาวตลอดทั้งลำตัวแล้ว
เจ้าเมษามันยังมีเสียงร้องภัยร้อเพราะพริ้งด้วย
ร้องทีคุณค่ะเบิ้ลได้เป็นชุดนะจ๊ะ

เป็นที่หมายตาของบรรดานนักเลงนกนะ
มีคนติดต่อจะมาซื้อเจ้าเมษาเนี่ย

มีเพียงตัวเดียวเพราะฉะนั้นอย่าเก็บมันไว้
เพื่อเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไป

ได้มีการขออนุญาตเพาะพันธุ์สัตว์สงวน

กลายเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงนกกลงหัวจุก
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้
แล้วก็สามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์
ได้ราว หนึ่งพัน ตัวต่อปี
สวยเนอะแล้วที่ฉันสงสัยทันทีเลยนะว่าปกติแล้ว
กกรงหัวจุกเขาจะเป็นสีไหนเขาจะเป็นสีน้ำตาล

ข้างหน้าจะเป็นสีขาวแต่ตัวนี้เผือกไงก็เลยขาวทั้งตัว

ไม่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง